สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แขกรับเชิญสุดพิเศษของเชอรี่นะคะก็คือพี่เดบบี้นั่นเอง
อดีตสมาชิกสาวสวยหนึ่งเดียวแห่งวงบาซูนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ต้องก่อนอื่นเลย
ขอพูดคำนี้เลยว่าแสดงความยินดีด้วยนะคะกับข่าวดีที่กำลังจะสละโสดแล้ว
แล้วก็กำลังจะแต่งงานแล้วด้วยเร็วนี้แต่ประเด็นนี้พักไว้ก่อน
เราขอพูดอีกหนึ่งบทบาทสำคัญก่อนที่พี่เดบบี้เพิ่งได้รับมาเลย
เล่าให้ฟังหน่อยที่มาที่ไปเป็นไงคะ ก็คือจริงๆแล้ว
ไม่ว่าจะสัญชาติใดก็ตาม หรือว่าจะมีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
หรือว่าจะชนชั้นใดก็ตามมาจากที่ไหนก็ตามเนี่ยได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าเทียมกันหมด
จะพบได้เลยว่าปัญหาของเด็กเป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลย
ไม่ว่าจะเป็นการกระทำรุนแรงกับเด็กรวมไปถึงการศึกษาที่ไม่ทั่วถึงด้วย

ก็เลยเกิดเป็นโครงการขึ้นมาในช่วงช่วงนี้ใช่ไหมคะพี่เดบบี้
ค่ะก็อยากจะให้คนเนี่ยเข้าใจประเด็นนี้มากขึ้น
เพราะว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังน้อยมากๆเลย
บางคนคิดว่าอ๋อเด็กที่เป็นต่างด้าวหรือว่า
เด็กที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะรับการศึกษา
ในรูปแบบของไทยได้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่อืม ค่ะ
อย่างเช่นถ้าบอกว่าตอนนี้พ่อแม่ต่างด้าวมาทำงานในไทยกันเยอะ
แล้วลูกเนี่ยพูดง่ายเลยตามแคมป์คนงงคนงานอย่างนี้
จะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแบบนี้ทางเราช่วยได้
ใช่เราช่วยได้ค่ะ เพราะจริง ๆ มีเด็กอ่าที่อยู่ในกลุ่มเนี้ย
ประมาณ สองแสน คนเลยนะคะ ในบ้านของเราที่ไม่ได้รับการศึกษาที่ทั่วถึง
แล้วจริงๆแล้วคุณพ่อของคุณแม่และคุณแม่ของเด็กเหล่านี้เนี่ย
ก็เป็นส่วนหนึ่งของแรงงานไทยที่ สร้างให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโตยิ่งขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นคนจะไม่เข้าใจว่าเอาแล้วเขามีสิทธิ์เหรอ
เขาแบบเขาไม่มีเอกสารอย่างถูกต้อง ตามกฎหมาย ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเขามีสิทธิ์เพราะว่ารัฐบาลของเราเนี่ยได้ออกนโยบาย
หรือว่ามาจากที่ไหนมี เอกสารไม่มีเอกสาร ค่ะ
สามารถที่จะได้รับการศึกษาหมดในประเทศไทย
ให้ฝากถึงพี่น้องชาวไทยเลยละกันนะคะที่เกิดว่ามองอยู่แหละ
รู้ว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาแน่นอนเรื่องราวของเด็กนะคะ
ให้เราช่วยพัฒนาการสังคมของเราจะได้น่าอยู่มากขึ้น

ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกๆ คนเลยนะคะ
ว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือได้
ไม่ว่าจะเป็นด้วยการลงทุนลงแรงหรือว่าแค่การช่วยกระจายข่าวในโซเชียลมีเดียเน

ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะดูว่าเราเนี่ยเอ่อมีคุณสมบัติที่จะช่วยได้ตรงไหนเน
แล้วก็จะได้กลับไปพบเจอกับกิจกรรมดีๆ มีส่วนช่วยเหลือตรงไหน
ก็จะสื่อประชาสัมพันธ์กันไปด้วยตลอดนะคะ
งั้นเดี๋ยวกลับมาถามที่เรื่องของที่หลายคนอยากรู้กันก่อนนะคะ
ได้ทราบกันไปแล้วขอถามเรื่องหัวใจนิดนึง
วนกลับมาแล้วใช่ไหม วนกลับมาแล้วเลี้ยวรถกลับมาเลยค่ะพี่เดบบี้

ไปเจอมาได้ยังไงอะ คนนี้ไปเจอมาได้ยังไงคะเจอแถวข้างถน
ไม่ใช่ เจอ จะบอ กว่าวันนี้นะคะที่มาสัมภาษณ์เนี่ย
แฟนของพี่เดบบี้มาด้วยต้องเรียกว่าอะไรนะ
ว่าที่สามีใช่ ไหมเพราะว่า กำลังจะแต่งงาน กันแล้ว อืม ค่ะ
ค่ะ ก็ คือเป็น เพื่อนของเพื่อน ค่ะ ไปเจอกัน แล้ว ก็ ค่ะ

เพื่อนพาเจอเพื่อนพาไปเจอดีตลอดเลย

ประทับใจก็ประทับใจทุกตรงเลยค่ะ เขาเป็นคนดีค่ะ
เขาเป็นคนที่ดูแลเราได้ ค่ะ แล้วก็มีความผู้ใหญ่ อืม
ค่ะแล้วก็จะแต่งงานแล้วต้องโกอินเตอร์ไปอยู่อเมริกาเลยหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆ base อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายไปทำงานที่โน่นน่ะนะคะ
แต่ช่วงนี้เดบบี้บินกลับมาถ่ายละครค่ะ

รับบทบาทตัวร้ายสุดแซ่บ
ตัวร้ายนะคะเห็นสาวเปรี้ยวร่างเล็กแบบนี้

ไม่เคยเล่นไลน์มาก่อนนะ เพราะจริงๆเป็นคนดีมาก ค่ะโอ้
เชื่อค่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนดีจะไม่ได้เจอของดีแบบนี้แน่นอน

วันนี้ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะคุณผู้ชมกับสาวสวยคนนี้พี่เดบบี้
อีกหนึ่งบทบาทในการรณรงค์ช่วยเหลือเด็ก
หน้าที่สำคัญรวมไปถึงอีกหนึ่งบทบาทที่เธอกำลังจะเป็น

ยังไงบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วย
เอาล่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ